คุณผู้ชมครับปฏิเสธไม่ได้ว่าสังคมเราตอนนี้
ยาเสพติดยาบ้ามันเยอะมาก

ล่าสุดผู้ชายคนหนึ่งเสพยา
แล้วเอามีดไปฟันผู้ใหญ่บ้านจนตายคามือ
คลั่งยาที่อุดรธานีคุณผู้ชมนะฮะ

อยู่ที่หมู่บ้านเหล่าสวนกล้วยนะฮะ
เป็นภาพนี่เพิ่งจะเกิดขึ้นสดร้อนเลยนะฮะ
ตำบลโนนทองอินที่อำเภอกู่แก้วที่อุดรธานี
คือคนก่อเหตุคือนายคมสรรพันพรมอายุสามสิบสามปี
นี่คือภาพเหตุการณ์สดนะฮะจากไลฟ์ของเขานะครับ

คือทางด้านของนายคมสรรเนี่ย
เอามีดสปาต้าไปฟันหัวผู้ใหญ่บ้านจนตาย
ผู้ใหญ่บ้านคือนายสวัยอาทหารอายุห้าสิบหกปี
ถามว่าฟันทำไมกับผู้ใหญ่บ้านไปเตือน
เสพยาอย่าเสพยาเตือนด้วยความหวังดี
แต่ถูกนายคมสรรเอามีดฟันจนตายครับ
หลังก่อเหตุนายคมสรรก็ไปหลบอยู่ที่บ้านตัวเองพร้อมกับมีด
เองอยู่ในบ้านนะฮะไม่สะทกสถาน
ตำรวจไปปิดล้อมเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่นาน
ยอมมอบตัวแต่ก็ยังไม่เป็นผลนะครับนะฮะ
นายกอบตนนทองอินให้ข้อมูลว่าเมื่อเช้าครับนายสวัย
ซึ่งเป็นผู้เหยียบบ้านโทรไปขอรถดับเพลิงเลย
ให้มาช่วยดับเพลิงที่เสาส่งสัญญาณโทรศัพท์นะครับ
ที่ถูกผู้ก่อเหตุเผาตั้งแต่เมื่อคืน
ผู้ก่อเหตุเห็นผู้ใหญ่บ้านกำลังดับเพลิงอยู่ไม่พอใจ
แถมจะมาเตือนเรื่องเสพยาอีกสปาต้าฟันเขาให้
ฟันที่ไทยทอยครับโดนจุดสำคัญเลือดออกมาก

พฤติกรรมพฤติการของนายคมสรรเสพยาจนหลอน
แล้วบอกว่าตัวเองเป็นเทพเทพเจ้าอยู่กับแม่
แล้วก่อนเกิดเหตุนะยังเอามีดคุณผู้ชมเอามีดฟันหัวแม่ตัวเอง
แม่ตัวเองเพิ่งไปเย็บแผลที่โรงพยาบาล แล้วก็มาฟันหัวผู้ใหญ่บ้านอีก
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการเจรจาเกลี้ยกล่อม
อันนี้คือภาพล่าสุดที่ผู้สื่อข่าวเราเพิ่งส่งเข้ามา
ตอนนี้กำลังเจรจาเกลี้ยกล่อมเดี๋ยวใช้ยุทธวิธีเบาไปหานัก
เพราะผู้ก่อเหตุมีการเอาปืนแก๊ปยิงสวนออกมาใส่ตำรวจเจ้าหน้าที่ด้วย
ตอนนี้ต้องกันชาวบ้านและคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่
เพราะถ้าเขายังคุ้มครั่งและไม่ยอมมอบตัว
อาจจะต้องใช้ยุทธวิธีที่หนักไปเลยเพื่อควบคุมตัวเขาให้ได้นะครับ
นี่แหละฮะผลเรื่องของยาเสพติดนะครับ